คุณผู้ชมฮะกล้ากินหรือเปล่าเนี่ยไส้อัว
ถ้าไส้อัวอาหารเหนือเนี่ยโอ้โหเชื่อว่าคุณผู้ชมว่ากล้ากินอร่อย
แต่ไส้อัวรูปร่างก็เป็นไส้อัวแต่ข้างในเป็นเนื้องูล้วน
และข้างนอกก็เป็นหนังงูล้วน
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดไอ้ข้างในเป็นเนื้องูบางทีพอมาสับมันไม่รู้ไง

นี่คุณผู้ชมฮะนี่เป็นไวรัลในโลกออนไลน์
เวียดนามกำลังทำเมนูเปิบพิษดารไส้อัวงู
วิธีการทำเธอแบบแจงละเอียดยิบเลย
คือเอางูมาแบบถลกหนังแล้วสับแบบนี้เหรอ?
ถลกหนังออกไปแล้วนะแต่หนังอย่าให้เสียหายนะ
แล้วก็เอาเนื้องูมาบดมาสับก่อนมาบดให้ละเอียด

แล้วทำไงต่อเอาไปยัดหนัง
คุณแต่ตอนก่อนยัดหนังถ้าเกิดว่ามาแค่นี้นะ
คนดูไม่รู้ว่าเป็นงูเผลอบางคนก็กล้ากินไง
ก็ดูน่ากินดีอันนี้อยู่ดูน่ากินดีเครื่องข้างในน่ากินดี
แต่พอเอาไปใส่ในหนังงู

พอมันเห็นลายหนังมันไม่ไหวจริง
ตัวลายหนังนี่แหละฮะทำให้คนไม่กล้ากินแล้วดูมาขด
เหมือนลักษณะงูแบบนี้นะคุณนะ
คือถ้าเป็นไส้อัวเขาอาจจะเป็นไส้หมูไส้อัวอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่คุณพอเอามาทำเสร็จสับมาหั่นแล้ว

หั่นออกมาแบบนี้จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ใส่ใบพลู

ใครไม่กล้าก็ไม่ต้องลองนะฮะ
แต่ว่านี่คนที่เข้าไปคอมเมนต์บอก

บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่กล้ากินนะครับ
แต่เจ้าของคลิปสาวเวียดนามคนนี้ก็มาตอบกลับบอกว่า

ถ้าเกิดเอาให้คุณสืบสกุลต้องไม่บอกว่าคืออะไร